มาดูเหตุการณ์หวาดเสียวคุณผู้ชมที่อยากจะให้

โอ้โหเราได้ออกไปกลางแจ้งไปขุดดิน

เพราะถ้าตายจะถูกอาจารย์หักคะแนน

บางทีเด็กก็จะวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นกันแต่ไอ้อุปกรณ์การเกษตรนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
คราด คราดวางอยู่บนพื้น น้องเขาเหยียบ เสียบนิ้วเท้าเข้าไปฮะ
เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเที่ยงครับในโรงเรียนนาป่ามโนรสอำเภอเมืองชนบุรี
โอ้โหนี่กู้ภัยไตรคุณธรรมต้องไปช่วยเหลือน้องคนนี้เลย
น้องเขาอยู่ป๕ครับอายุสิบสองขวบโอ้โหนี่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้านะ
หวัดเสียวจริงแต่เด็กยังมีสติคุณผู้ชมลองดูไปตลอดทั้งข่าว
น้องไม่ร้องสักแอะเลยอะ และยังรู้สึกตัวอยู่ด้วยครับ อืม
กู้ภัยก็เลยเอาผ้ามาผูกมัดคลาดให้ติดกับฝ่าเท้าของน้องให้มันแน่นหนา
ค่ะ รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลชลบุรีเลย
ถามเพื่อนของน้องเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าที่โรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชม
เขามีกิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษครับ แต่เพื่อนก็คงจะเดินไม่ระวังละมั้ง
ก็เลยพลาดไปเหยียบคราดแล้วล้มลงไปฮะ

ร้องเลยร้องให้คนมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย

ก่อนจะมีการแจ้งให้กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือครับ
เป็นกำลังใจให้น้องนะฮะหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมาก

คุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะครับฝาก เตือนลูกหลานด้วยนะฮะ ค่ะ